คุณผู้ชมไปต่อกันที่วงการเพลงกันบ้างดีกว่าค่ะ

นี่เลยปล่อยซิงเกิ้ลใหม่นะคะ

สำออยใครสำออยเนี่ย

รักเจที่สุดจ้ะคุณผู้ชมค่ะว่ากันด้วยเรื่องเพลงสำออยค่ะ
หนุ่มแพทย์เนี่ยแล้วก็เพื่อนในวงสมาชิกนะคะ
พร้อมใจกันฝากเพลงนี้ให้แฟนบันเทิงไทยรัฐได้ฟังกัน
และนี่ยังบอกด้วยนะความรู้สึกเกี่ยวกับสถานการณ์การคลายล็อกดาวน์

ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเหล่าศิลปินในวงการแล้วกัน
แล้วก็เหล่าอาชีพนักร้องกลางคืนนะคะ
ที่ได้กลับมาทำงานร้องเพลงบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เธอเจอพิษโควิดไปเกือบสองปี

คุณผู้ชมไปฟังเสียงกันค่ะ

ฟังสบายแล้วก็ฟังในทุกโอกาสนะครับ
มันเป็นเหมือนกับอาการ กุ๊กกิ๊กน่ารักนะครับ
สำหรับคนที่สำลักความคิดถึงแล้วบังเอิญอยู่ห่างไกลกัน
อยากจะให้กลับมาดูแลกลับมาสนใจเราเหมือนเดิม
ก็เลยมีอาการสำออยเพื่อเรียกร้องความสนใจนิดนึง
ผมเชื่อว่าใครที่ได้ฟังเพลงนี้นะครับ
ก็น่าจะรักเพลงนี้เหมือนที่พวกเรารักครับ
แฟนที่กำลังเฝ้ารอการเจอพวกเราที่คอนเสิร์ต

แล้วก็ไปร้องเพลงสำออยร่วมกันในคอนเสิร์ตครับ

เป็นเพลงบอกรักแหละเอาไว้อ้อมไม่ได้ด่าใครนะ
แบบเวลาเจอแฟนแล้วแบบตัวเล็กอะไรอย่างนี้

บ่อยแหละ เออน่ารัก

จะถามแต่เรื่องเพลงอะโอ้เดี๋ยวเสียดายก็เลยถามเรื่องอื่นไปด้วยแล้วกันนะคะ
เรื่องละครละครพี่แพทย์เนี่ยก็เล่นละครเก่งเหมือนกันนะ
ตอนนี้เป็นยังไงอยากเล่นละครไหม
พี่แพทย์บอกว่าเออเนี่ยนะตอบแบบตรงไปตรงมาว่าอาจจะต้องรออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ
เรื่องละครตอนนี้ขอทุ่มเทเวลาให้กับผลงานเพลงค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่แพทกันค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยอะยังสนุกกับงานเพลงแล้วก็มีแผนเรื่องคอนเสิร์ต
แล้วก็งานการกุศลโอ้โหอีกเยอะแยะมากมายเลยที่จะต้องเข้าไปดูแลไปช่วยเหลือนะครับผม
เดี๋ยวรอจังหวะโอกาสเหมาะนะครับผมค่อยว่ากันอีกทีนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ปิดตัวเองนะ ค่ะ หมายถึงปิดเรื่องงานนะคะเรื่องหัวใจเอ๊ะปิดหรือเปล่า ไม่แน่ เออ อืม อุ้ยแต่จะว่าไปพี่แพทเขาก็เคยเป็นพระเอกนะเพราะฉะนั้น ถ้าจะกลับมารับบทพระเอกอีกครั้งก็ไม่ติดนะ ค่ะ อืม ใช่นะคะอะรอติดตามผลงาน